คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญของชาวไทยรัฐ
อีกวันหนึ่งก็คือวันกัมพลวัชรพลนะครับ
วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ค่ะ
ซึ่งงานจะจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอกลุ่มเด็กนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ

ซึ่งหุ่นละครเล็กเป็นการแสดงซึ่งจะนำมาใช้
นำมาแสดงนำมาโชว์ในงานวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ

ไปดูความตั้งใจของน้องโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก
ในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เขาฝึกซ้อมโขน
เพื่อเตรียมมาแสดงในงานวันกัมพลวัชรพลพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะ

ทุกคนภูมิใจในการศึกษาในโรงเรียนไทยรัฐนะครับ
พร้อมที่จะเป็นเด็กที่เรียนดีและเป็นคนดีของสังคม
นี่คือสิ่งสำคัญมากที่ไทยรัฐปลูกฝังนะครับ
แล้วก็เรียนรู้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทย

นี่เป็นน้องจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกค่ะ
เขาฝึกซ้อมโขนรามเกียรก่อนแสดงจริง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
ซึ่งเป็นวันกัมพลวัชรพล

คือนายวรสวงสุทธิสวรรค์หรือครูนก
ผู้ที่ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นประเภทบุคคล
สาขาอนุรักษ์มรดกไทยจากกระทรวงศึกษาธิการ
และนางจารุณีสุธิสวรรค์หรือว่าครูแหวว
ได้รับรางวัลครูขวัญสิทธิ์มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้ามหาจักรี
นกบอกว่าดีใจค่ะที่ได้เปิดโอกาสให้เด็ก
ซึ่งเป็นเด็กด้อยโอกาสชายขอบ
ได้เรียนรู้และฝึกหัดโขนในโรงเรียน

แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน
นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน

ในการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ
แหววบอกว่าตลอด ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาของชีวิตความเป็นครู
ทุ่มเทเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา
ตลอดจนกำลังทรัพย์ส่วนตนเพื่อพัฒนาลูกศิษย์
ด้านการเรียนรู้พัฒนาจิตใจและพัฒนาคุณภาพชีวิต
การได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ไปแสดงโขนในงานวันกัมพลวัชรพล
สร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณครูและนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการก่อตั้งชมรมนาฏศิลป์แล้วก็ได้ผลักดันหรือว่าเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของลูกศิษย์ตัวน้อยๆค่ะที่เขาเป็นเด็กด้อยโอกาสแต่เขากลับมีโอกาสในการแสดงศักยภาพของตนเองผ่านการแสดงศิลปวัฒนธรรมในการแสดงโขนครั้งนี้ซึ่งเป็นโอกาสน้อยมากนะคะที่เด็กๆในชนบทของเรา
ที่จะได้มีโอกาสแสดงนาตสินชั้นสูง

จัดขึ้นเป็นวาระพิเศษนะครับขึ้น
ได้ยกย่องท่านกัมพลวัชรพล

ได้ติดตามรับชมนะครับการแสดงของเด็กๆในครั้งนี้นะครับ
เด็กชายธนกฤษสุทธิสวรรค์ซึ่งรับบทเป็นทศกัณฐ์ค่ะบอกว่าดีใจตื่นเต้นมากๆเลย
ที่จะได้มาแสดงในวันกัมพลวัชรพลที่สำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เขาและเพื่อนตั้งใจฝึกซ้อมและบอกว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ผมมีแรงบันดาลใจในการเล่นโขน ตอนที่ท่านเลขามูลนิธิไทยรัฐพาผมไปชมโขนพระราชทาน
ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจที่ผมได้มาฝึกซ้อมโขน
ตอนแรกผมก็คิดว่ายาก แต่ความจริงมันง่ายและทำให้ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากครับ

ธันวาคมนี้ พบกับพวกเราโขนเด็กโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ของบ้านเอกนะครับ ขอบคุณครับ
ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับงานวันกัมพลวัชรพลค่ะ
ก็จะได้ชมการแสดงโขนจากน้องๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก ครับ
ซึ่งก็อยากพาน้องเขาฝากมาบอกว่าอยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีมาชมกันเยอะ
เยอะเพราะถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันนะคะ ใช่ครับ